คุณผู้ชมครับเมื่อคืนมีศึกผ้าเหลืองเกิดขึ้นที่พัทธลุง
คือพระบวชใหม่รูปหนึ่งบวชมาเก้าเดือน
บวชเสร็จแล้วไม่ยอมปฏิบัติภารกิจของสงฆ์เลย

เจ้าอาวาสก็เลยไปเคาะกุฏิ
พระทำไมท่านไม่ออกไปบินทบาทไม่ทำอะไรเลยล่ะ
ก็ไปตักไปเตือน บอกว่าถ้าเกิดไม่ยอมทำแบบนี้ก็สึกซะเถอะ ว่าไงคะ
พอเสร็จสับนั้นไปสักพักพระรูปนี้เดินกลับไปที่กุฏิของเจ้าอาวาส

เจ้าอาวาสก็นึกว่าจะมาทำอะไรหรือเปล่า

มาไล่แทงเจ้าอาวาสจะเอาให้ตาย

ต่อยตาบวมตาปิดเลยคุณผู้ชม
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองทุ่มเมื่อคืนนี้เองครับ
ที่วัดควรยวนนะฮะที่อำเภอเขาชัยสนพัทธลุง
ชาวบ้านไปถึงก็เอาตัวท่านเจ้าอาวาสไปโรงพยาบาลก่อนนะ
ท่านเจ้าอาวาสก็คือพระอธิการสมคิตอายุเจ็ดสิบสองแล้ว
ท่านเป็นเจ้าอาวาสถูกพระเอ็มอายุยี่สิบสามทำร้าย
นี่ฮะเจ้าอาวาสต้องเอาอะไรปิดตาเพราะว่าตาบวมสองข้างเลย
โดนต่อยครับโอ้โหนะฮะ
พระอธิการสมคิดบาดเจ็บตาบวมต้องปิดครอบตาแบบนี้เลย
ที่มือก็มีรอยเหมือนโดนมีดบาดนะฮะรอยฟกช้ำตามร่างกายท่านก็อายุเยอะแล้วนะครับ
ท่านเล่าให้ฟังคนทำคือพระเอ็มผู้ก่อเหตุ
มาบวชอยู่วัดได้เก้าเดือนแล้วอัตมาเป็นคนบวชให้แท้นะฮะ
ว่าเป็นเจ้าอาวาสเพราะอะไรแม่ของพระเอ็มเสียชีวิตแล้วพ่อก็ไปมีครอบครัวใหม่
แต่พอพระเอ็มบวชเนี่ยบวชเสร็จอยู่ในกุฏิตลอดไม่ออกไปทำอะไรเลย
ไม่ทำกิจของสงฆ์ไม่บินทบาทอัตมาฐานะเป็นเจ้าอาวาสก็ไปตักไปเตือนไปสั่งไปสอน
ถ้าไม่ฟังก็ศึกไปเถอะพระเอมก็ว่าอย่างนั้นไปวันที่เกิดเหตุพระเอมมาหาถึงกุฏิ
นึกว่าจะมาให้ศึกตามที่บอกหรือเปล่าที่ไหนได้เอามีดมาแล้วจะมาไล่แทงอัตมาครับ
เพราะดีอัตมาหลบทันปัดจนมีดหลุดแต่ก็บาดมือไปหลังจากนั้นพระเอ็มก็พุ่งเข้ามาชกต่อยที่ตา
ตะโกนเรียกให้พระในวัดมาช่วยแล้วก็ล้อมจับพระเอ็มเอาไว้ได้นะฮะ อ่าพระเอ็มว่ายังไง
พระเอ็มผู้ก่อเหตุสุดท้ายโดนจับศึกไปแล้วนี่นี่มานั่งเป็นนายเอ็มไปแล้วครับนี่ฮะ
สารภาพผมทำร้ายเจ้าอาวาสจริงก็ผมไม่พอใจที่มาบอกให้ผมศึกอะผมไม่อยากศึก
ที่ทำไปเพราะไม่อยากศึกศึกผมก็ไม่มีที่ไปผมอยากอยู่ในวัดจะได้อยู่ใกล้กับที่เก็บอัฐิ
ก็คือกระดูกของแม่ผมนะฮะแต่ทั้งนี้นายเอ็มยอมรับว่าเขาเคยมีพฤติกรรมเสพยาจริงแต่เลิกไปแล้ว
แล้วก็หันเข้ามาสู่พระเหลืองก็คือมาบวชนะยืนยันไม่ได้เสพตอนที่เป็นพระเคยเสพก่อนหน้านี้
แต่สุดท้ายตำรวจก็ต้องให้ศึกเนาะแล้วก็ทำการตรวจปัสสาวะไม่ได้พบสารเสพติดก็ตามที่เขาบอกไป
แต่ว่าโดนข้อหาทำร้ายร่างกายท่านเจ้าวาดต่อไป ก็ศึกเป็นที่เรียบร้อยนะครับ